สำหรับที่มีพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันเลื้อยเข้าไปในเล้ากินไก่ใช่ไหม

คนนี่แหละฮะโอ้โหตัวดีไปขโมยไก่ชนครับ
ภาพจับได้ชัดเจนครั้งนี้ไม่ใช่งูแล้ว

ไม่เอาไปโทษงูโทษคนนี่แหละเพราะคนมาขโมยไก่แล้วเป็นไก่ชนครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับคนร้ายที่เข้าไปขโมยไก่ชนของชาวบ้านที่ตำบล
วังหงษ์อำเภอเมืองแพร่ได้อย่างชัดเจน
ลงมืออย่างอุกอาจกลางวันแสกแต่ก็ไม่รอดนะ
ทางเจ้าของเล้าเนี่ยครับเขาได้แอบติดกล้องวงจรปิดซ่อนเอาไว้ในศาลเพื่อหลอกตาคนร้ายก็จับภาพเอาไว้ได้

ทางทีมงานของเราเนี่ยได้รับการร้องเรียนจากพลเมืองดีว่ามีแก๊งคนร้ายเนี่ยได้ตระเวนลักไก่ชาวบ้าน
ชาวสวนที่จังหวัดแพร่รวมไปถึงพื้นที่อำเภอเมืองแพร่มานานแรมปีผู้เสียหายเยอะ
แล้วโจรเนี่ย อาศัยช่วงที่เจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของสวนออกจากบ้านไปไง
คนร้ายก็รีบลงมือขโมยไก่อย่างรวดเร็วแล้วก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลทำแบบนี้มาหลายครั้ง
ครั้งนี้ครับทางเจ้าของสวนเจ้าของเล้าเนี่ยที่เคยถูกคนร้ายเข้ามาขโมยไปถึงสองครั้งสองครา

ก็คือติดกล้องวงจรปิดอยู่ตรงศาล ติดเอาไว้ในศาลเลย

ทำแบบนี้เลยเพื่ออำพรางไม่ให้คนร้ายรู้ว่ามีกล้องอยู่ตรงนี้
คนร้ายก็ชะล่าใจตามคาดนะครับก็ย้อนกลับมาก่อเหตุครั้งที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
ครั้งนี้ถูกกล้องวงจรปิดจับภาพในการขโมยไก่ชนเอาไว้ได้
ทีนี้ล่ะครับ ก็เลยนำไปสู่การติดตามจับกลุ่มตัวแก๊งทั้งหมด
ซึ่งไอ้ตัวที่มาร่วมขบวนการด้วยก็มีที่เป็นคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นพาหนะไปตระเวนก่อเหตุด้วยนะ
แล้วก็คนร้ายที่เป็นคนลงมือทำตอนนี้ก็ทราบตัวแล้วด้วยและทั้งหมดทั้งมวลอยู่ระหว่างการหลบหนีนะครับ
ซึ่งขณะนี้ทางเจ้าของไก่เนี่ยเขาแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภวังหงษ์อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เตรียมแล้วฮะแล้วก็กำลังจะขออำนาจศาลเพื่อดำเนินการออกหมายจับต่อไป
ตอนนี้ก็เนี่ยแหละฮะ ดูแล้วไม่น่ารอดเพราะว่าก่อเหตุมาหลายครั้งผู้เสียหายเขามีเยอะ
ค่ะก็ถูกตำรวจจับได้ในเร็ววันนี้
ถ้ามีความคืบหน้าก็เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะคะ